เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวหน้าหวานตา

ใกล้ได้เห็นบ้านในฝันของแต้วแล้วนะคะ

ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะแต้วบอกเลยว่า
ตั้งใจทุ่มงบประมาณตกแต่งใหม่เพื่อครอบครัวค่ะ
แต้วก็เลยจะอินสุดกับการช้อปปิ้งของแต่งบ้านนะคะ
คนรอบข้างเนี่ยคุณถึงกับแอบแซวเลยนะครับ

คงต้องคุมเข้มเรื่องของงบแต่งบ้าน

คือความบานปลายนั่นเองนะคะ ค่ะ

เขาเรียกว่าอะไรซื้อของเข้านิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ล่าช้าไปมากเลยค่ะ อ๋อ ปียังไงฮะแต้ว

คือมันเหมือนกับว่าเราแบบทำเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ต่อเนื่องด้วย

หลายอย่าง ตั้งงบแต่แรกไหมว่าจะเท่าไหร่ ไม่ได้ตั้งนะคะ
ก็ดูงบด้วยนิดหน่อยดูกำลังด้วยเหมือนกัน

แหละแม่เลยบ่นว่าแต้วอะแต้วไปเรื่อยเลย

ก็คงจะได้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับบ้านของแต้ว
สำหรับภาพที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณแต้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเพลงก็เก่ง เล่นละครก็เก่ง ค่ะ

เมื่อไหร่จะมีละครเวทงเวทีเนี่ยเป็นกิจจารักษณะหรือเปล่า

ก็เลยแบบเอ้ยมีแววหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าจะได้ไปร่วมงานกับพี่บอยทะกลเกียจบ้างหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าละครเวทีก็

นั่นแหละไม่มีไม่ติด

ใหม่เราก็ยังนึกตัวเราเป็นละครเวทีไม่ออก
แต่คิดว่ามันก็น่าจะดึง

ให้เราแบบสู้กับมันแล้วก็ทำออกมา

แต่ว่าถ้าพี่บอยสนใจแบบว่าละครเวทีแต้วยินดี

เออใช่นะคะเห็นใจเมื่อกี้ด้วย

สามพันอะไรอย่างนี้ก็เออก็เอาของที่ดีที่สุดดีกว่านะคะคุณผู้ชม

คุณทำบ้านอยู่ใช่ไหมอินเรื่องนี้
เออนะคะก็เอาที่แบบพอประมาณไม่เหนื่อยมากคุณแม่ไม่ใจหายบ้าง
ซื้อของเข้ามาบ้านเดี๋ยวคุณแม่ตกใจถามราคา
เจ็ดปีในบ้านเสร็จยังหลังคาบ้านมายัง
ตอนนี้คุณเอ้ยปูนี่ลานจอดรถยังไม่เสร็จเลย
แต่ไม่เป็นไรก็เก็บตังค์กันต่อไปนะคะ